คุณผู้ชมค่ะมาต่อกันที่ซื้อเจ๊สั่งลุยพี่บุ๋มปนัดดานะคะ
ไม่เสียชื่อซื้อเจ๊สั่งลุยจริงค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เพื่อนำเงินไปเลี้ยงหมาจรจัดแล้วเนี่ย
ตอนนี้ค่ะยังตอบกลับเกลียนคีย์บอร์ดแบบยืนหนึ่งเหมือนเดิมคุณผู้ชม
ล่าสุดค่ะมีคนชอบเมาชอบเม้นเด็บแนมว่าพี่บุ๋มเนี่ยลงรูปชอบใช้แอปทำเอวเล็กจนกำแพงเบี้ยวภาพนี้ค่ะคุณผู้ชมลองสังเกตดูดีๆ
พอมีคนมาคอมเมนต์ถามปั๊บแม่บุ๋มลงวีดีโอยืนยันทันทีว่าแม่เนี่ยเอลเอสจริงสวยจริงและรู้เท่าทันชาวโซเชียลจริงๆด้วยจ้า
มันก็จะแบบยกเยกยกเยกของเขาไปเรื่อยตามศิลปะของเขาอะ
แล้วนั่นเป็นภาพที่ทุกคนต้องไปถ่ายตรงกำแพงจริงนะ
ช็อตที่สองคือถ่ายกับวัดพุทธไทยสวรรค์ด้านหลังของร้านอาหารเขา
ก็คือสองช็อตที่มันต้องมีของมันต้องมี

แต่กลับกลายว่าคนบอกกำแพงเบี้ยว

เพราะว่าวันนั้นใส่เสื้อค่อนข้างจะรัดรูป

เพราะว่าเราลงไปเราก็มองกำแพงเบี้ยวแล้วแหละ
แล้วด้วยประสบการณ์การที่อยู่ในวงการมา ยี่สิบ ปี
ฉันก็เลยถ่ายเป็นคลิปวิดีโอไว้เลยเสร็จสับ
พอคนเริ่มมีการเม้นต์กำแพงเบี้ยวบ้าง

ฉันก็เลยลงวีดีโอตบเลยค่ะ

ชอบ feeling หน้ามากเออเอาจริง
เอาจริงร้านนี้ที่พี่บุ๋มไปดิฉันเคยไปมาแล้วนะ

มันก็เป็นแบบก้อนอิดอะคุณมันไม่ได้เท่ากันทุกก้อนหรอก
มันเป็นศิลปะอย่างที่พี่บุ๋มบอกไปนะคะ
และที่สำคัญเราสองคนก็เคยเจอตัวพี่บุ๋มแล้ว
เป็นคนมีทรงคือเป็นคนมีน้ำมีนวลเป็นคนอวบแต่ว่าเป็นคนมีทรงอะคือหุ่น